คุณผู้ชมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะชายคลั่งมาอีกแล้วค่ะ
ใช้มีดไล่ฟันชาวบ้านยิงตะปูใส่ชาวบ้าน
ชายคนนี้หันไปแบบจะฟันเจ้าหน้าที่ยิงตะปูใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามจะควบคุมตัวชายคลั่ง

ลุ้มคลั่งคล้ายคนเมายาเสพติด

คือชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าชายคลั่งคนนี้เอามีดไล่ฟันชาวบ้าน
แล้วก็ยิงตะปูใส่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น

คลั่งคนนี้ไล่ฟันเจ้าหน้าที่
ยิงตะปูใส่เจ้าหน้าที่แต่ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สิบหกตุลาคม
ปากคลองหนึ่งอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลาดบัวหลวงพร้อมด้วยตำรวจยี่สิบกว่านาย
บุกไปบ้านชายคลั่งคนนี้ค่ะ

ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นายบุญยืนอายุสามสิบเจ็ดปี

ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธก็คือมีมีดนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่บ้านนายบุญยืนนอนอยู่ในห้องนอน
เกลี้ยกล่อมอยู่สักห้านาทีถึงยอมมอบตัวค่ะ
นี่บอกให้นั่งลงยังจะไปนั่งบนรถจักรยานยนต์เฉยเลยนะคะ
ตรวจสอบประวัติพบว่านายบุญยืนคนนี้เคยถูกจับคดีบุกรุกเคหสถาน

ถูกจำคุกหนึ่งปีหนึ่งเดือนค่ะ
พ้นโทษออกมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แล้วก็เนี่ยมาคลุ้มคลั่งก่อเหตุแบบนี้
จากการสอบประคำเบื้องต้นก็รับสารภาพนะคะ
ว่าตัวเองเป็นผู้ก่อเหตุจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ